ในรอบแปดทีมสุดท้ายกันดีกว่านะครับ
ซึ่งบุรีรำครับเกือบจะเอาตัวไม่รอดเหมือนกันครับ
มาตีเสมอตราดได้นะครับในช่วงท้ายเกม
ก่อนที่จะเอาชนะจุดโทษแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้สำเร็จครับ
สองทีมจากไทยลีกหนึ่งนะครับตราดเปิดบ้านเจอกับบุรีรัมย์นะครับอดีตแชมป์สี่สมัยนาทีสี่สิบสี่ครับจังหวะเตะมุมดิยุฟวีรัมย์ครับ
มงให้กับตราดนำก่อนครับในช่วงครึ่งแรก ลูกทีมของอาจารย์พยงขุนเนนเขาออกสตาร์ทได้ดีจากนั้นครับนาทีห้าสิบเอ็ด
ลอสนาดูบูย่าครับเบียดชนะสัสลักนะครับแล้วก็จ่ายให้วงศกรชัยกุลเทวินยิงหนีเลยครับ สองศูนย์ เทกันเลยครับ เจ้าบ้าน
จากนั้นนาที เจ็ดสิบสอง ครับศศลักษณ์เปิดฟรีคิกเข้ามาทศพรศรีเรืองครับ ปัดไปเข้าทางของนัสเซอร์บาราซิตครับ
ยิงซ้ำจ่อๆบุรีรัมย์ไล่มาหนึ่งต่อสองแล้วก็ทีแปดสิบห้าครับ ลูกเตะบุมพันษาได้โมงจังหวะแรกนะครับ
และสุดท้ายเนี่ยยื้อกันถึงโดนจุดโทษครับ

ทำให้บุรีรำนั้นเอาชนะจุดโทษไป
สี่ สกอร์รวม เจ็ดต่อหก ก็พลิกกลับมาเข้าสู่รอบรองได้สำเร็จครับ คราวนี้เราไปดูนะครับ
อีกคู่ครับสองทีมหัวตารางไทยลีกหนึ่งมาเจอกันเองครับ
การท่าเรือเปิดบ้านเจอกับเชียงรายยูไนเต็ดครับ

เปิดลูกเตะมุมไปโดนธนศักดิ์ศรีใส

นาทีสิบเก้าสุบัญญากระชากแหวกแนวรับดื้อๆครับสาม

มาตินสตูเบิลเปิดให้กับเซโกโซเรส

บีโรซิมาชาร์จที่เสาไกลเข้าไป

มีจุดโทษเชียงรายครับมาได้จังหวะนี้
ผู้ตัดสินได้มองว่าเอเลสดอลล้อไปทำแฮนด์บอลครับ
เจ้าตัวก็พยายามบอกว่าไม่ได้ทำนะครับ
แล้วเป็นบิโรซิมายิงเข้าไปครับสองต่อ

สอง กลายเป็นใบแดงไล่ออก
เกมกำลังจะบี้ท่าเรือเหมือนกันนะครับ

เอาชนะ สามสอง เชียงราย
แชมป์เก่าตกรอบพร้อมกับทำให้การท่าเรือนั้นผ่านเข้าสู่รอบรองครับ
ลุ้นในถ้วยน็อกเอาท์รายการนี้ครับ

นครราชศรีมาครับเสมอกับแบงคอก

แล้วก็ราชบุรีนะครับเอาชนะไทยฮอนด้า
ไปสามประตูต่อหนึ่งรอบรอง

ในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้ครับ